เพื่อแจ้งความดำเนินคดีกับผู้ที่ทำเว็บไซต์ไทยรัฐออนไลน์ปลอม
หลังมีผู้เข้าเยี่ยมชมร้องเรียนกับฝ่ายที่เกี่ยวข้องว่าไปพบข้อมูลที่เป็นเท็จ

รวมถึงสร้างความเสียหายให้กับการทำงานของ

นายประพากรอินทรวงกล่าวว่า
ได้รับมอบหมายจากทางด้านของคุณสารวุฒิวัชรพล
หัวหน้ากองบรรดาธิการหนังสือพิมพ์ไทยรัฐ
พร้อมฝ่ายกฎหมายไปแจ้งความดำเนินคดีที่ปอท.
โดยเว็บไซต์ไทยรัฐออนไลน์ปลอมนั้นล่าสุดพบว่ามี ห้า เว็บไซต์ด้วยกันครับ
ซึ่งความแตกต่างของเว็บไซต์จริงและปลอมนั้นอยู่ที่เนื้อหาของข่าวและรูปภาพ
รวมไปถึงพาดหัวจะบิดเบือนไปจากข้อเท็จจริงทั้งหมดนะครับ
ซึ่งทำให้ไทยรัฐเสียชื่อและประชาชนรับข้อมูลข่าวสารก็เข้าใจผิดเป็นอย่างมาก
นอกจากนี้นายประพากรยืนยันว่าเว็บไซต์ของไทยรัฐที่ถูกต้อง
และการพาดหัวข่าวนะครับจะใช้รูปแบบอักษรที่เป็นเอกลักษณ์ของไทยรัฐ
ภาพข่าวอยู่ภายใต้หลักของกฎหมายและจัญญบันของสื่อ
และเนื้อหามีความถูกต้องใช้คำที่เหมาะสม
ซึ่งแตกต่างจากเว็บไซต์ที่ถูกปลอมแปลงขึ้นครับ
จะมีการลงภาพข่าวที่ไม่มีการเซ็นเซอร์ภาพที่ไม่เหมาะสม
พาดหัวข่าวเนื้อข่าวจะบิดเบือนหลอกลวงแล้วก็เป็นข่าวเท็จนะครับ
ด้านพันธุ์ตำรวจเอกสมพรกล่าวว่าได้รับการแจ้งความร้องทุกข์เอาไว้นะครับ
โดยเบื้องต้นนั้นผู้ที่กระทำความผิดเป็นความผิดฐานนำข้อมูลอันเป็นเท็จและปลอมเข้าสู่ระบบคอมพิวเตอร์

โดยหลังจากนี้ฝ่ายสืบสวนของปทจะตรวจสอบหาผู้ที่กระทำผิด
เพื่อตามตัวผู้ที่เป็นผู้กระทำผิดมาดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไปครับ